ทีนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมจำเจจักรินได้ไหมคะ
คนที่แนะนำให้เอาดอกบัวไปลอยขอขมาแม่น้ำเจ้าพระยา

เมื่อวานนี้เขามีการออกมาไลฟ์ทางเฟซบุ๊คอีกรอบหนึ่ง
เขาบอกว่าคุณแตงโมกลับมาหาเขาอีกครั้ง
อยากให้ชมบรรยากาศและฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ เธอมาเพียงแค่ว่าเหมือนกับเธอมาดูร่างร่างกายของเธอแล้วก็ร่างกายของเธอที่สำคัญคือ สิ่งที่คุยกันนาน เขามองว่าทุกคนมองไปที่การตกเรือ ตกเรือผมเขียนไว้ชัดเจนหมดแล้ว แล้วก็ตำรวจหลายคนก็มาชันสูตรหมดแล้วว่าเป็นการลื่น
จากซ้ายมือทุกคนต้องหยุดเรื่องตกเรือ พอคุยกับเธอเสร็จปุ๊บเธออยากให้เริ่มต้นตั้งแต่เช็คเรื่องว่าเธอไปลงเรือได้อย่างไร
มีการนัดหมายล่วงหน้ามีการวางแผนไหม
ผมพูดจริงๆว่าเขาไม่รับส่วนบุญหรอกเขา
ถ้าคุณจะให้บุญเขาคุณต้องออกมาสารภาพ ยอมรับผิด กฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรมยิ่งใหญ่เสมอครับ
กฎแห่งกรรม ไม่ทันชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้แหละครับ
เตรียมตัวไว้ได้เลย และอีกอย่างคือสิ่งที่เธอฝากไว้ก็คือ
อยากให้จับคนผิดตั้งแต่เริ่มต้นวางแผน
จนถึงวินาทีสุดท้าย ที่เธอสิ้นใจครับ
นี่เป็นบทความที่คุณเจจักรินกล่าวอ้างบอกว่า
วิญญาณของคุณแตงโมมาสื่อนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกัน
หลักเนี่ยคุณเจจักรินบอกว่าคุณแตงโมฝากบอกบอกว่า
ควรโฟกัสไปประเด็นเรื่องของการตกเรือแล้วนะคะ
ควรไปดูว่าจุดประสงค์ของการลงเรือครั้งนี้ ไปเพื่ออะไร
มีใครวางแผนล่วงหน้าหรือเปล่านะคะและที่สำคัญเรื่องของกรณีที่สองคน
คุณเจจักรินบอกว่าบุญคงไม่ถึงคุณแตงโมนะนะคะถ้าอยากได้บุญจริง
ก็แค่ออกมาสารภาพความจริงแล้วเมื่อตีสี่ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มีการไลฟ์สดมีการโพสต์รูปภาพ
แล้วก็ข้อความแบบมีนัยสำคัญคุณผู้ชมดูนะคะ
เจ้ากรรมนายเวรทำอย่างไรถึงจะสละเจ้ากรรมนายเวรได้
นี่ค่ะนี่ค่ะคืออะไรคะ
เจ้ากรรมนายเวรทำอย่างไรถึงจะสละเจ้ากรรมนายเวรได้
น่าคิดนะ อ่าน่าคิดนะคะ